เหตุการณ์นี้ครับเพื่อนบ้าน จู่ๆคว้าสาก ไล่ทุบหัวผู้ชายคนนี้ที่ตั้งใจจะหิ้วเอากระสอบข้าวสารมาฝากแฟนสาว
แฟนสาวทำงานดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านหลังหนึ่ง
ยังไม่ทันได้ส่งของให้แฟนสาวเสียชีวิตซะก่อน

วงจรปิดครับผู้ชายคนนี้ก่อเหตุ

กางเกงขาสั้นเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกแล้วฮะ ค่ะ

ผู้ตายวิ่งนำมาก่อนนะเหมือนวิ่งหนีมา

ในมือถือสากหิน

แล้วทุบที่หัวของผู้ชาย
คนที่เขาวิ่งหนีมาแบบรัวเลยอะครับ

หิ้วถุงกระสอบข้าวมาด้วย

กลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่ซอยเพชรเกษม หกสิบสองทับ

นายกิตติดล อายุ ยี่สิบ

บริเวณหัวมีแผลชะกันครับ

บ้านหลังนี้บอกเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แต่คุณน้าของเขาซึ่งมีอาการป่วยไข้
ไม่สบายติดเตียงเนี่ยอยู่ที่บ้าน แล้วแฟนคนตายมาทำหน้าที่คอยดูแล ค่ะ
เหมือนกับมาดูแลผู้ป่วยผู้เฒ่าตามบ้านเรือนต่างๆนะฮะ
ส่วนตัวไม่เคยเจอทั้งคนตายและคนที่ก่อเหตุรู้แค่ว่าคนก่อเหตุ
บ้านอยู่ละแวกใกล้ๆแถวนั้นนั่นแหละฮะ ลองฟังคุณลุงยงยุทธเล่าเพิ่มเติมครับ
คนก่อเหตุนะครับสุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก
นายภูมิพัฒน์อายุ สี่สิบหก ครับ อยู่ซอยตรงข้ามกับบ้านหลังที่เกิดเรื่อง
คือหลังจากก่อเหตุเนี่ยกลับบ้านแล้วเขาทำอะไรรู้ไหมฮะ
ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้า ไปเจอตัวพร้อมกับของกลางเป็นสากหิน
มีด แล้วก็ชุดที่เขาใช้ก่อเหตุ ก็น่าจะเห็นชัดอยู่เพราะว่าคราบเลือดเนี่ย อืม
ก็ยังติดอยู่นะฮะ นายภูมิพัฒน์ยอมรับว่าทำร้ายผู้ตายจริงๆ ค่ะ
แต่ว่ายังให้การวกไปวนมาก็เลยคุมตัวไปที่โรงพักสนหลักสองครับ
หลังจากนั้นเปิดปากเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองเคยเจอผู้ตายหลายครั้ง
แถวบ้านที่เกิดเรื่องนั่นแหละครับสาเหตุนั้นเกิดจากเขาโมโห
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยพูดว่า ด่าพ่อด่าแม่เขาอะ คือ ขึ้นโคตรอะอย่างเงี้ยนะฮะ
อ้างว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องมาด่าแบบนั้น
พอได้ยินแบบนี้บ่อยก็เลยโมโหกลับไปเอาสากหินที่บ้าน
แล้วทุบเขาจนตาย ต่อมามีข้อมูลรายงานเบื้องต้นว่า
นายภูมิพัฒน์อาจจะมีอาการป่วยทางจิตแต่สุดท้ายจะป่วยจริงหรือไม่
ต้องรอการตรวจสอบล่าสุดครับทีมข่าวและเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
บริเวณจุดที่เกิดเหตุแล้วคุณดูสิกระสอบข้าวถุงเนี้ย
ที่ยังไม่ทันได้เอามาฝากเจ้าของเลย ยังไม่ทันได้ถึงมือฝ่ายหญิง ค่ะ
คนที่หิ้วกระสอบข้าวมาให้ถูกทุบหัวจนตายอย่างน่าอนาถ
สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติม
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ